คุณผู้ชมค่ะยิ่งใกล้วันลงประชามติ
เรื่องของสถานการณ์ความวุ่นวายต่าง
ตอนนี้หลายฝ่ายเป็นกังวลแล้วก็คอยระแวดระวังไม่ให้เกิดขึ้นนะคะ
อย่างสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ก็ได้มีการออกแถลงการเตือนประชาชนของตนเอง
ให้ระแวดระวังเรื่องของภัยต่าง
อาจจะเกิดขึ้นในช่วงวันลงประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
ไม่ว่าผลการลงประชามติจะออกมาเป็นอย่างไร
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
กล่าวถึงสถานการณ์ช่วงการลงประชามติว่า
ฝ่ายความมั่นคงยังไม่ได้รายงานความผิดปกติ
แต่อยากขอว่าอย่าเคลื่อนไหวหรือว่าสร้างความบิดเบือนให้เกิดขึ้น
ซึ่งผลจะยังไงก็อยู่ที่การตัดสินใจของประชาชนส่วนตัวไม่ได้ดูถูกความคิดใคร
นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตระบุว่าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็จะมีการรายงานผลการออกเสียงลงประชามติ
ว่าจะสามารถส่งข้อมูลได้ในเวลาช่วง สิบแปด นาฬิกา
แล้วก็จะครบทุกหน่วยทั่วประเทศ
ภายในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาก่อนที่จะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการ
คือช่วงประมาณเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
วันนี้ก็มีการออกแถลงการเตือนพลเมืองชาวอเมริกัน
ที่เดินทางมาประเทศไทยในช่วงวันที่ เจ็ด สิงหาคม
ให้อยู่ในภาวะตื่นตัวระมัดระวังแล้วก็คอยติดตามข่าวสาร
สื่อต่างประเทศสื่อไทยตลอดเวลา
ลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีการชุมนุม
การรวมตัวกันจำนวนมาก
หรือที่มีปฏิบัติการด้านความมั่นคง
ติดตามคำแนะนำประกาศข้อจำกัดที่ออกโดย
ทางการท้องถิ่นแม้ว่าความรุนแรงอาจจะไม่เกิดขึ้น
รวมถึงการรวมตัวกันหรือการเดินขบวนอย่างสันติที่อาจ
นำไปสู่การเผชิญหน้าและก็เหตุการณ์อาจจะบานปลายได้
ขณะที่หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่า
ความรับผิดชอบของพรรคการเมือง หากร่างรัฐธรรมนูญไม่
ผ่านการลงประชามตินั่นก็คือการร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญ
ฉบับใหม่ที่ดีกว่า หากมองเพียงว่าร่างรัฐธรรมนูญจะต้อง
ผ่านการลงประชามติแล้วจะมีประชามติไปเพื่ออะไรฟัง
เสียงกันค่ะ คืออดีตเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ อนาคตเนี่ยเปลี่ยนได้
ท่านเป็นบุคคลซึ่งมีโอกาสเปลี่ยนแปลงอนาคตได้มากกว่าคนอื่น นะครับสิ่งที่ผมแสดงจุดยืนไปเนี่ยผมให้โอกาสท่าน ในการสร้างอนาคตให้มันดีสำหรับประเทศให้ดีกว่าที่คุณมีชัยพยายามทำผมไม่ได้บอกคุณมีชัยไม่ดีนะครับผมบอกว่าผมคิดว่ายังทำให้ดีกว่านี้ได้แล้วก็คุณประยุทธ์ก็อยู่ในสถานะ ที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ ทางเลือกมันก็ อนาคตเนี่ยมัน
ไม่แน่นอนอยู่แล้วแหละครับ มาดูมุมมองของนักวิชาการจากหลากหลายสถาบันในเวทีฟันธง
ลงประชามตินะคะสิ่งสำคัญนั่นก็คือก็ยังเป็นห่วงเรื่องของ
รับรู้ประชาชนที่มีต่อเนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูล
เช่นเหตุผลในการรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญอาจจะไม่
ค่อนข้างยาวแล้วก็เข้าใจยากทำให้คนถอดใจที่จะศึกษา
สิ่งสำคัญไม่ว่าร่างจะผ่านหรือว่าไม่ผ่านการลงประชามติ
สิ่งที่ยังคงค้างคานั่นก็คือความขัดแย้งของคนในสังคมนั่นเองค่ะ